เรื่องราวคืออย่างนี้
ไม่ยอมพูดอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะไม่ว่าจะฝ่ายใดก็แล้วแต่นะฮะมีแต่เพียงคนใกล้ชิดที่ยืนยันว่าทั้งคู่อยู่ในระหว่างการรอเคลียร์ นะแล้วก็ตกลงกันก่อนอาจจะได้ออกมาชี้แจงในเร็วๆนี้

นะฮะแล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้ยกเลิกเกี่ยวกับคิวละครอะไรใดเลย

แต่ข่าวลือบนโลกออนไลน์เนี่ยนะ
ซึ่งคนใกล้ตัวอย่างหนุ่มชาคิดก็ระบุว่า
เพราะแม้จะอยู่ในช่วงที่เจอมรสุม

แต่ชาคริสก็ยังสามารถแยกแยะเรื่องส่วนตัว
ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยกับเรื่องงานออกได้

ที่เราสงสัยก็เพราะคนรอบตัวที่พูดนี่แหละค่ะ ตัว

แต่ดิฉันอยากรู้ว่าคนที่พูดเนี่ยใคร

ผู้จัดการของชาคริสเหรอ เขาบอกว่ากำลังอยู่ในระยะกำลังเคลียร์ เห็นไหมพูดอย่างนี้มันก็มีหินไง ไม่หรอกจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นของชาคริตกับวุ้นเส้น
มันเป็นประเด็นกันมาสักพักใหญ่แล้วล่ะว่าสองคนนี้เขา
คือคุณชาคริสก็บอกบ้านเดียวกันไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแยกบ้านกันอยู่

คนเราบางทีเนี่ยมันไม่ได้ไม่รักกันนะ

อย่างบางทีคุณวุ้นเส้นต้องตื่นแต่เช้าออกไปทำงาน

ก็คุณกรุงเทพกลัวจะไปกวนคุณชาคริส

นี่ไงนี่ไงนี่ก็ฟังอยากให้แกพูดให้จบก่อน
นี่คือเขาบอกมาอย่างนี้ที่เขาเคยบอกมา

คุณกลับไปมองภาพอันแรกที่คุณทำ

ทำไมคุณถึงมีเวลา
เทียวไลท์เทียวขื่อไปจีบเขา
คุณมีเวลาเทียวไลท์เทียวคือไปนั่งรอเขา

เนี่ยฉันถามทุกคนเลยเวลาที่จะทำการหย่าล้าง

คือทุกคนทิ้งอีภาพนั้นไปหมดเลย

แล้วพวกเพื่อนแก๊งนางฟ้าเขาว่ายังไง?

มีใครลงไอจีไปให้กำลังใจวุ้นเส้นนะ
คนรอบตัวเนี่ยแหละค่ะที่ดิฉัน คุณแป้งคุณแป้ง

ตัวสองคนไม่มีหินอะไรออกมาให้คนรู้สึก

แล้วก็แป้งอ่อนก็ลงโพสต์ให้กำลังใจกัน

ไม่เอาเราไม่เอาเราไปถามเลยนี่ดีกว่า

นี่ก็น่ากลัวดิจะบ้าเหรอ

เจน่าโจลี่เชิญแขกมากินข้าวที่บ้าน

ฉี่ใส่ กลางโต๊ะอาหารเลย

เอาจุกูออกมาแล้วฉี่เลย

กลับไปดูสิหนังเรื่องนี้ฉันชอบมากเลยแบบ

หนูไม่ชอบแอนเจลีน่าจอเล่ โอ้ย